ไปที่จังหวัดบึงการครับไปขอโชคลาภกับพ่อปู่อือลือ
เขาบอกว่าโค้งสุดท้ายนี่คนเยอะมากเลยครับ
ไปดูกันฮะนี่คือบรรยากาศที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
บอกเลยนะว่าถ้าคุณจะไปเที่ยวที่บึงกาลแล้วก็คุณต้องไปกราบไหว้ที่นี่ก่อนนะ
เหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลและการที่จะไปที่บึงกาลเนี่ยส่วนใหญ่หลายคนเข้าไปกราบไหว้
กราบไหว้ ที่อยู่ข้างบนที่อยู่ข้างบน อะไรอะไรอะไรที่อยู่ข้างบนที่เป็นก้อนหินที่เป็นก้อนหินที่คล้ายงู พญานาค
หมดเวลา เล่นอะไรเนี่ย ถ้ำนาคา คิดยากตรงไหนเนี่ยเออถ้ำนาคา
ไม่ออกมันติดอยู่ตรงปากถ้าจะไปถ้ำนาคาส่วนใหญ่เขาต้องมากราบไหว้ที่นี่ก่อนนะครับ
ที่ตำหนักปู่อือลือตรงนี้เนี่ยหลายคนมากราบไหว้แล้วขอโชคขอลาบ
เขาก็เห็งปังกลับไปก็เยอะครับคุณผู้ชม
สังเกตได้จากอะไรพวกชุดบายสีของเบ็ดตะเล็ดต่างที่เขานำมากราบไหว้เนี่ย
มาถวายท่านเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับเขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นี่
บอกว่ายิ่งช่วงนี้ยิ่งดีขายดีฮะอันนี้ผมก็ยินดีด้วยนะ
แต่ถ้าจะขายแล้วเนี่ยยังไงซะเป็นไปได้นะก็ขายในราคาแปดสิบบาทให้ได้จริงนะ
เพราะว่ามันจะรู้สึกแฮปปี้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อและผู้ขายก็จะได้ขายอย่างถูกต้อง
ส่วนคนซื้อก็สบายใจกับการซื้อ แปดสิบ บาทนะครับ
ยังไงซะช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็บอกว่าคนก็ไปกันเยอะเราก็เอาบรรยากาศมาให้ดู
ส่วนใครจะได้โชคได้ลาบกลับไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับ
บางคนนี่ให้เด็กน้อยมาเลือกหรือบางคนไปดูที่บริเวณท่อนไม้ตรงนี้
แล้วก็ไอ้เด็กไปถูถูเผื่อจะเห็นนู่นนี่นั่นเด็กก็มาดูนิ้วโป้งไว้ขาวโพน
น้องก็ยังงงอยู่นะทำยังไงนะ
เด็กเขาอาจจะยังไม่รู้แล้วยิ่งเป็นช่วงแบบผ่านวันเด็กมาไง

ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่นะคะ
ครับดูแล้วยังไงซะใช้วิจารณญาณกันด้วย
แต่ยังไงผมก็แนะนำให้ลองไปเที่ยวกันดูที่บึงกาลนะครับ
ไปบึงการอย่างที่บอกแหละว่าจุดแรกที่ต้องไปก็ควรจะไปไหว้ปู่อือลือก่อน
ค่อยขึ้นถ้ำนาคารวมไปถึงเตรียมร่างกายฟิตร่างกายให้พร้อมด้วยนะ